วันนี้ลงไปที่ภาคใต้ครับที่สงขรานะครับมีการจัดชุดเข้าไปจู่โจมตรวจค้นนักค้ายา
นะครับใน ห้า จุดนะครับของ สอง ตำบลในอำเภอรัตภูมิก็จับได้เป็นนักค้ายา สอง คน
หนึ่งในนั้นอายุเพียงสิบห้าปีเท่านั้นเองนะครับ
ฝ่ายปกครองของอำเภอรัฐภูมิร่วมกับทหารต่อชดตรวจคนเข้าเมืองและตำรวจ
ปฏิบัติการจู่โจมตรวจค้นและจับกลุ่มแหล่งค้ายาเสพติดห้าเป้าหมายในพื้นที่ของตำบลเขาพระตำบลท่าชะมวง
ซึ่งเป็นปฏิบัติการต่อเนื่องกันตั้งแต่เช้าจนถึงช่วงเย็นของเมื่อวานนะครับ
โดยมีสองเป้าหมายที่เจ้าหน้าที่นั้นสามารถยึดยาเสพติดได้คือบ้านเช่าไม่มีเลขที่ในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดนะตำบลเขาพระจับกลุ่มนายโดลงฤทธิ์บุญรักษ์พร้อมยาบ้าแปดเม็ดที่ซ่อนในด้ามขวานครับทำด้วยเหล็ก
แล้วก็ที่บ้านเลขที่สามสิบเอ็ด ตำบลท่าชมวกนะเนี่ยฮะก็ไปจับเยาวชนอายุเพียงสิบห้าปีพร้อมกับยาบ้าถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเม็ดซุกซ่อนในรถกระบะแล้วก็เป็นเอเย่นค้ายาให้กับกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านด้วยนะครับอายุเพียงสิบห้าปีเท่านั้นเอง
เป็นครั้งที่สองในรอบเดือนนี้แม้จะได้ของกลางยาบ้าไม่มาก
แต่ก็สามารถตัดวงจรการค้ายาได้
เป็นการค้ายางรายย่อยระดับหมู่บ้านก็ให้หมดไปนะฮะ
แล้วก็เป็นการต่อยอดขยายผลไปยังเอเย่นรายใหญ่แหล่งที่มาของการผลิตแล้วก็การส่งขายยาบ้าต่อไปด้วยนะครับ